อบตมหาสนุก
มาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหา สนุ ก มหา สนุ ก

เราอยู่ในช่วงของอบตขอแรง

ช่วงอบตขอแรงกับภารกิจที่ประยุกต์มาจากวิถีชีวิตและอาชีพของคนในตำบล
ซึ่งตัวแทนคนสามวัยครับเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุรวมถึงแขกรับเชิญ
จะต้องสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันผ่านไปให้ได้นั่นเองล่ะครับ
ถ้าทำได้จะเอาเงิน สามหมื่น ไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปเข้าไว้กองทุนแล้วก็สนับสนุนกลุ่มต่างๆครับ
เส้นกลุ่มแม่บ้านโฮมสเตย์กลุ่มแม่บ้านแปรรูปอาหาร กลุ่มจักสานกลุ่มอื่นๆก็หลายกลุ่ม

ได้เอาละครับ เกมวันนี้ก็เกี่ยวกับชุมชนของท่าน
เรื่องราวที่น้องพลอยถือมาคือเรื่องของ

นะเกมของเรามีชื่อว่า
ยกวิ่งยัดมัดลูกประคอง
เกมยกวิ่งยัดมัดลูกประคบ
ด่านแรกครับเหล่าผู้ใหญ่และพี่บาท
จะต้องช่วยกันยกเตาอ้างโล่ห้าครั้ง
จากนั้นวิ่งไปหยิบพวงสมุนไพร
เอาไปส่งต่อให้ด่านถัดไป

จะมีเหล่าบรรดาแม่ผู้สูงอายุ

และห่อใส่ผ้าขาวเป็นลูกประคบ

ให้หนักจนเข็มถูกลูกโป่งแตก
ภายในเวลาห้านาที

นุนอบตไปเลย สามัคคีแข่งขันกันขนาดนี้นะคะ รับเงินรางวัลจากไทยรัฐทีวี และอบตมหาสนุกสามหมื่นรับไปเลย กลุ่มพวกเรานะครับสามหมื่นอ้าวท่านนายกนะครับผมสำเร็จนะท่านนายกนะ โอเคนะครับผม ช่วงนี้เราไป ครับผม ครับ โอเค
เลียงไข่ท้าชนอบตทั่วประ
ศตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยล่ะครับ
ซึ่งเจ้าของสถิติล่าสุดก็คือ
สวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ที่จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคน

เขาจะรวมพลกันมาได้เท่าไหร่กันล่ะครับนี่
มาแล้วล่ะครับตอนนี้อบตขอท้านะครับผม

ตอนนี้นะฮะ เรามีผู้คนสักกี่คน
ตอนนี้รวบรวมกันมาได้นะคะครับผม
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า

และไอ้ที่เขาทำสถิติไว้ล่ะครับ
ก็คือเรารวบรวมคนมาได้เท่านี้

เพราะสถิติเดิมก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนค่ะ

ในเวลา หก นาที หกนาทีสี่สิบสี่ วินาทีค่ะ

ตศรีกายรวมคนมาได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคน
ถ้าหากรวมพี่บาทอีกหนึ่ง
ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกคน

จะไม่ถูกทำลายลงอย่างแน่นอน

จะขอรวมพลังลำเลียงไข่
ไปให้ถึงคนสุดท้ายให้จงได้ครับ

ต้องทำให้เร็วที่สุด เอา
นะครับพร้อมนะครับ ค่ะพร้อมนะคะ

น้องพลอยจะให้ไข่กับพี่สมรักและพี่สมรักก็ส่งต่อนะครับพร้อมค่ะ

ค่ะ อ่า คน ต่อไปต้อง อยู่ต่ำ กว่า เทเลยเทเลย ไปเลย ไปเลยเร็วเร็วเร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้าอย่า

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ชิดกันชิดกัน

เร็วเร็วเร็ว เร็วแม่แม่

เร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเอามาชิดๆกันชิดๆกัน
เร็วเร็วเร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้อีกนะเร็วเร็วกว่านี้อีก แม่ แม่เอามาชิดๆกันเลยแม่
แสดงตัวหน่อยค่ะว่าเราเนี่ย คุณพี่ ชื่อชื่ออะไรครับ
คุณพี่รุจิรานะครับ ทางหมู่บ้านของเราจะให้คุณพี่แก้ตัวง่าย
คือเรานับ หนึ่ง สอง สาม เดินลุยน้ำโขงลงไป
ผมนับหนึ่งสองสามคุณแม่เดิน ลุยน้ำลง ไป แม่เดินเลยนะ
พี่เขาเอาจริงว่ะ ปล่อยจริง

ไม่เป็นไรถือว่าความผิดพลาดนี้ไม่ได้เป็นความผิดมหัน
ที่พวกเรามารวมตัวแค่นี้ก็
สามัคคีแล้ว เย้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แม่

ชาวตำบลศรีกายไม่สามารถลำเลียงไข่ได้ถึงคนสุดท้ายตามที่หวัง
แต่ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ายังมี
ซึ่งก็เท่ากับว่าตอนนี้สถิติยังคงอยู่ที่อบตสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ที่จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคน
อบตไหนคิดว่าแน่กว่าท้ากันเข้ามาได้เลยครับ
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับสนุกสนาน
แล้วก็มีสถานที่สวยๆให้พวกเราได้มาดื่มด่ำกันริมน้ำโขงนะครับ
เป็นไงบ้างพี่บาสมารายการอบตมหาสนุก
ก็ประทับใจครับก็เห็นความรักความสามัคคีของชาวบ้าน

เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ

ขอบคุณมากค่ะ

ชาวตำบลศรีกา

และอยากแนะนำอบตของท่าน

ไปที่แฟนเพจเฟซบุ๊คของเรานะคะ
สนุกง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัย

ดีค่ะ
อบตมหาสนุก